เริ่มต้นเผยแพร่จากในโลกออนไลน์
กรณีน้องคอปเตอร์เด็กชายวัยสามขวบเท่านั้นเอง
คือในโลกออนไลน์เนี่ยเขามีการเผยแพร่ข่าวนี้ว่า
น้องคอปเตอร์เนี่ยไปปีนปลายตามภาษาเด็กล่ะ
ทำให้โครงเหล็กแล้วก็ทีวีขนาด ยี่สิบ นิ้ว
หล่นมาทับศีรษะแล้วก็อาการบาดเจ็บสาหัสค่ะ

เป็นเพราะพ่อของน้องติดเกมโปเกมอนโก

ลูกโอ้โหบาดเจ็บแบบนี้แต่คุณพ่อออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่าไม่จริงตอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

คือคุณพ่อเนี่ยเขาชาร์จแบตโทรศัพท์เอาไว้
แล้วเขาก็มีลูกอีกคนนึงอายุสองขวบเป็นเด็กผู้หญิง
และลูกสาวเนี่ยเด็กผู้หญิงกำลังเดินออกไปนอกบ้าน
คุณพ่อก็พยายามจะไปอุ้มกลับเข้ามาในบ้าน
เพราะเหมือนน้องจะไปเล่นน้ำคุณพ่อก็เป็นห่วง
แล้วกลับเข้ามาก็มาเห็นลูกชายอีกคนวัยสามขวบ

คุณพ่อก็พยายามชี้แจงว่าไม่จริงไม่ได้เกี่ยวกับโปเกมอนโกอะไรเลยค่ะ
แพทย์ชุติเดชตาบองครักษ์ผู้มนุยการโรงพยาบาลชนบุรี
เปิดเผยถึงอาการของน้องคอปเตอร์
หรือเด็กชายนัทภาคอุดมแสวงโชค
เด็กชายวัยสามขวบนะคะที่ถูกโทรทัศน์ขนาดยี่สิบนิ้ว
แล้วก็โครงเหล็กชั้นวางโทรทัศน์หล่นทับศีรษะ

ตอนนี้เด็กมีอาการก็คือฐานกระโหลกร้าว
เลือดออกบริเวณเยื่อหุ้มสมอง
คุณหมอก็ได้ให้ยาปฏิชีวนะใช้เครื่องช่วยหายใจ

เลือดที่ออกในเยื่อหุ้มสมองไม่ได้เป็นแบบก้อน

ส่วนอาการฐานกระโหลกร้าวคุณหมอบอกว่าไม่ผ่าตัด
เพราะว่าน้องอายุยังน้อยกระดูกสามารถสมานเข้าหากันได้เอง

โดยรวมถือว่าตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
คือคุณปู่ของน้องคอปเตอร์เล่าให้ฟังว่า
ช่วงเกิดเหตุกำลังอาบน้ำ
แล้วก็น้องสาวของน้องคอปเตอร์เนี่ยก็นั่งดูทีวีอยู่
จากนั้นน้องคอปเตอร์ก็ขึ้นไปปีนโครงเหล็กที่วางโทรทัศน์
จนทำให้ทั้งโครงเหล็กทั้งโทรทัศน์ขนาด ยี่สิบ นิ้ว
หล่นลงมาทับศีรษะของน้องค่ะไปฟังเสียงคุณปู่นะคะ
แต่ว่าในช่วงที่เกิดเหตุไม่ได้เล่น
เพราะว่านำโทรศัพท์ไปชาร์จไว้ในห้องนอนซึ่งอยู่ชั้นสองค่ะ
จากนั้นเนี่ยคุณพ่อบอกว่าก็ออกไปยืนสูบบุหรี่
นอกบ้านแล้วก็ดูแลลูกคือคุณพ่อมีลูกสองคนนะคะ
น้องคอปเตอร์เนี่ยอายุสามขวบแล้วก็มีน้องสาวของน้องคอปเตอร์อายุสองขวบ
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยเด็กหญิงนัทยาเนี่ย
ออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านไปเล่นน้ำนอกบ้าน
คุณพ่อก็เลยตามไปเพื่อจะอุ้มเข้าบ้าน
พอกลับเข้ามาในบ้านก็ได้ยินเสียงโทรทัศน์หล่นดังโครมค่ะ
พอเข้าไปดูก็โครงเหล็กแล้วก็โทรทัศน์ก็ล้มลงมา
ทับน้องคอปเตอร์จนได้รับบาดเจ็บนะคะ
คุณพ่อบอกว่าก็อยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์
อย่าปล่อยเด็กเล็กนะคะเล่นตามลำพังต้องอยู่ใกล้ชิด
ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบน้องคอปเตอร์นะคะ